แค่รอบนี้ก็หนักแล้วอย่างที่ขอนแก่น
บ้านของคุณยายหลังหนึ่งเจอพายุลมเป็นพายุหมุนเลยนะ ค่ะ

คุณยายมาเห็นบ้านร้องไห้ร้องห่ม
ร้องทำไมร้องแรกคือหลังคาบ้านยายไปหมดแล้ว
ร้องเหตุผลที่สองยังไม่มีเงินซ่อมบ้านอะ
ทำยังไงก็ได้แต่ทำใจ
คุณผู้ชมดูสิครับมันห่อไปหมดแบบนี้ครับ
คือความเสียหายของบ้านของคุณยายครับเลขที่หนึ่งศูนย์แปดหมู่ห้าครับบ้านดงเข่ง
ตำบลท่าสาราอำเภอมันจคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ
เป็นบ้านของคุณยายกัณหาวิชาโคตรอายุเจ็ดสิบสามปีครับ
นะฮะโอ้โหพายุหมุนก็เป็นลมพายุฤดูร้อนล่ะครับพัดหลังคาปิวหายไปทั้งหลังแบบนี้
ไปตกอยู่นู่นห้าสิบเมตรเลยบ้านไป
ทีนี้คุณยายบอกว่าตอนนั้นนะนะ
โอ๊ยยายไปนาลูกเอ้ย

นะฮะพอฝนสงบหลานวิ่งไปบอกยายยาย
ไปดูบ้านเร็วลมพายุมันพัดหลังคาไปหมดแล้ว

คือบ้านนี้ปลูกไว้เป็นสิบปีแล้วนะฮะ
ก็ทำใจไม่ได้นะฮะคือตอนนี้หลานก็ไปนอนบ้านพ่อบ้านแม่เขา
ตอนกลางวันคุณยายก็จะมาเฝ้าที่บ้านนี้คนเดียวอยู่ข้างล่าง
ก็จะมีเพื่อนบ้านมานั่งคุยมานั่งให้กำลังใจปอบกันไป
เมื่อวานเนี่ยมีทีมจิตอาสาของอำเภอมันจาคิรีครับ
แล้วก็อบตท่าสาราไปสำรวจ
คุณยายเองก็ฐานะก็ยากจนไม่รู้ว่าจะหาเงินจากไหนไปซ่อมแซมบ้านหรอก
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปช่วยหน่อยนะ
เพราะว่าก็เดี๋ยวจะติดตามเรื่องของสภาพอากาศนะฮะ
ไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้หลังจากนี้ฝนจะตกหรือเปล่า
ถ้าตกมาอีกคุณยายก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน

ไม่รู้ว่าชีวิตหลังจากนี้คุณยายจะอยู่ยังไงเหมือนกัน

กันว่ามันจะเป็นแบบใดเนาะยายบ่ฮู้เพราะว่ายายบ่มีเงินเฮ็ดเป็นจ้ะอยู่กับหลานหาเฮ็ดงานรับจ้างกินแม่นจ้ะบ่คิดว่ามันสิเกิดจังซี่เกิดก็เกิดคักเกิดแน่เกิดแต่ว่าบ่ยังจักแนว เกิดค่าเกิดแน่คือเกิดไม่ยังชักแนว
คือมันเกิดอะไรหนักขนาดนี้เกิดแล้วแบบไม่เหลืออะไรสักอย่าง
คุณยายก็สงสารนะคือคนไม่มีก็คือไม่มีคุณผู้ชม
เราก็ไม่รู้ว่าหลังคาเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อมาซ่อมแซม
ก็อะ คนในพื้นที่หน่วยงานในพื้นที่นะฮะ
ไปดูไปสำรวจแล้วก็ช่วยเหลือเยียวยาคุณยายด้วยแล้วกันนะครับ
ถ้ามันยังเบิกจ่ายให้เขาไม่ได้นะเรื่องการเยียวยานะ
ก็หาสถานที่ท้องถิ่นนะครับหาสถานที่ให้เขาได้ไปอยู่ไปพักพิงก่อน